รรามน้ำเพชรของเราคุณผู้ชมค่ะ
ไปโชว์ลิเกการกุศลนะคะในงานลิเกคิดถึงแม่
ซึ่งจัดเมื่อวานนี้ค่ะที่เสิร์ชสตูดิโอนั่นเองนะ
บอกเลยว่าน้ำตามันท่วมใจ

มีแต่ความซึ้งจริงพี่แจ๊คเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่เนาะ
ก็สีฟ้ามาเลย เออคุณผู้ชมค่ะโอ้คุณแม่สวยมากเลย
นะคะคืองานคืองานนี้ค่ะก็มีพี่สาวนะคะ
แบงค์สอนรามพี่น้ำเพชรมาโชว์ด้วยเหมือนกัน

ค่ะเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งช่วยเหลือมูลนิธินะคะ
สภาสังคมสงเคราะห์น้อง แบงค์สอนรามเนี่ยบอกนะคะว่า ค่ะ
ปลื้มใจมากเลยได้มาร้องลิเกกับคุณแม่
ส่วนคุณแม่บอกว่าลูกทั้งสองคนคือแก้วตาดวงใจ
สำหรับน้องแบงค์สอนรามไม่ใช่ลูกไม้หล่นใต้ต้น แต่ว่าเป็นรากที่มาจากต้นไม้ ตัวจริง

คุณแม่ดวงแก้วภูมิใจกับลูกมากเลยนะคะ
ส่วนของขวัญวันแม่ปีนี้ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากนะ
นอกจากความรักเวลาแล้วก็เวลาจากลูกชายค่ะ
ส่วนน้องแบงค์เนี่ยเขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้แม่ด้วยนะ
โดยน้องแบงค์ค่ะยังขอเป็นตัวแทนลูกทุกคน
บอกรักแม่ด้วยคุณแม่เขาหน้าตาผ่องใส
ใช่ตัวจริง เขาดูวัยรุ่นมาก เออนะคะ คือวันแม่ปีนี้หรือว่าทุกๆวันเลย อยากจะให้ทุกคนนะรักคุณแม่ทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเพราะว่าเชื่อว่าคุณธรรมเรื่องความกระตันยู
จะทำให้เราพบเจอแต่ความเจริญ
ไปฟังเสียงแม่ลูกสุดน่ารักกันหน่อยค่ะ
ความรักของแม่เนี่ยที่มีให้กับลูกเนี่ยมันมหาศาลมากนะครับ
ก็ภูมิใจที่ลูกก็ได้สารต่อค่ะ
และยังมีรุ่นเล็กรุ่นจิ๋วที่กำลังจะสืบสารต่อไปอีกค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ
เขาเป็นคนดีคนน่ารักแล้วก็เป็นที่รักของทุก
ทุกคน โอ้โห คุณแม่ดวงแก้วสุดลูก

วันร้องลิเกวันนี้
ได้แค่นี้แหละจ้ะคุณ
ไม่เตรียมกันมาก่อนก็ได้แค่นี้นะจ๊ะ เต็มนะคะเดี๋ยว

เกตับไหนกันเนี่ย เออแต่เธอต้องร้องให้เพราะนะเหมือนคุณแม่ดวงดวงดวงแก้ว แต่ใดๆคุณแม่ดวงแก้วตัวจริงนะคะพูดเลย

คุณพ่อไปแล้วเนาะนะคะก็มีแต่คุณแม่นะคะ